ที่เราอ่านข่าวกันนะ วันธรรมดา จริง ที่เราพยายามบอกว่านี่เที่ยวสุดท้ายแล้วนะ
ดราม่าครับดราม่าลงในโซเชียลมีเดียเพียบเลย
ก็ที่น้ำแข็งบอกไงว่าเขายังอยากรอ
เดือนพฤศจิกาก่อนได้ตังค์ รอเงินเข้าก่อน เออเออใช่
ใช่น้ำแข็งอยู่ด้วยนะว่าพี่จำวันผิด
อันนี้แหละครับกรณีที่เพจสถานเอ
อัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟนะครับประกาศเที่ยวบินอพยพ
เที่ยวสุดท้ายแจ้งให้แรงงานไทยในอิสราเอลไปพบนะครับ
ที่ศูนย์พักพิงโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่ง
พฤศจิกายนต่อมาทั้งเพจกระทรวงแรงงานเพจไทยคู่ฟ้า
โพสต์เข้าไปเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมที่หวังจะแจ้งให้แรงงาน
แจ้งคนใกล้ชิดแรงงานนะครับให้ทราบโดยทั่วกันแต่คราวนี้เกิดเสียงสะท้อน
กลับมานะครับจากกลุ่มแรงงานเรียกร้องให้โอ้โหไม่ใช่จะมาเที่ยวสุดท้าย
คุณต้องยืดเวลาคุณต้องยืดเวลานะครับ
เพราะเดี๋ยวถ้ามีแรงงานตกค้างอยู่จะทำยังไง
โอ้ทำให้คนนี้ครับเมื่อวานร้อนถึงท่านนี้นะครับ
บอกว่าเที่ยวบินวันที่หนึ่งพฤศจิกายนไม่ใช่เที่ยวสุดท้ายนะ
ไม่ใช่เที่ยวสุดท้ายนะผมย้ำให้อีกทีนะครับ
เพราะว่าแรงงานทุกคนที่ต้องการเดินทางกลับ
รัฐบาลจะอำนวยความสะดวกแต่พอแบบว่าเที่ยวหลังน้อยลงน้อยลง
คือรัฐบาลจะไม่เหมาลำแล้วไงนะครับจะไม่เหมาลำแล้ว
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชม เป็นสัญญาณที่ดีสัญญาแรก
ท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยต่อสายถึงโทรศัพท์ไปหาคนซ้ายมือ
นายเบนยามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลครับ
ท่านก็รับปากจะอำนวยความสะดวกพาคนไทยที่ยังตกค้าง
เข้าไปในพื้นที่ปลอดภัยอืมนะครับสัญญาณดีที่สองคุณผู้ชมครับ
นายอารีเพ็ญอุตรสินที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนรัศดรมาแจ้งข่าวดี
หลังจากไปเจรจาพูดคุยกับตัวแทนกลุ่มฮามาสเลยนะ
เขาบอกเจอกลุ่มฮามัสนะครับได้คุยกับกลุ่มฮามัส
กลุ่มนี้จริงเมื่อยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาเจรจากันนานกว่าสองชั่วโมง
กลุ่มฮามาสเขาก็มีความเข้าใจในความรู้สึกของเรา
แล้วก็รับปากโดยจะเตรียมปล่อยตัวประกัน
แต่ยังไม่กำหนดระยะเวลาว่าในช่วงไหนนะครับ
แต่ให้ญาติเนี่ยญาติของตัวประกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ให้ได้รับรู้ว่าตัวประกันเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีครับลองฟังดูครับ
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการต่อสู้ของพวกเขา ซึ่งเขาบอกว่า ช่วยให้ผมเรียนกับญาติพี่น้องของผู้ถูกจับ ทั้งหมด ว่าคนเหล่านี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเขารอจังหวะว่าจังหวะใดที่เหมาะสมเขาจะทำการปล่อยทันที

เราไปอิหร่านไปถูกจุด
คุณผู้ชมแต่ว่าทางอาจารย์วันนอร์เนี่ยนะคะส่งตัวแทนนะ

ให้ช่วยเจรจาเรื่องปล่อยตัวประกันคนไทย

บอกว่าได้เจอได้เจอตัวแทนฮามาส
เขายืนยันค่ะว่า ยี่สิบสอง คนไทยตอนนี้
ที่ถูกจับเป็นตัวประกันปลอดภัย

แต่ว่าตอนนี้ยังบอกวันที่จะปล่อยตัวไม่ได้
นี่ถามเหมือนกันว่าได้คุยกับตัวประกันผ่านทางโทรศัพท์หรือเปล่า
คือเขาบอกว่าการใช้คลื่นโทรศัพท์เป็นอันตราย
ถ้าเกิดว่าถูกจับคลื่นได้ที่ไหนเนี่ย

แต่อยากบอกให้ญาติตัวประกันคนไทยทุกคนได้รู้ไว้ว่าตอนนี้เนี่ย
คนที่ถูกจับทั้ง ยี่สิบสอง คนที่เป็นคนไทยปลอดภัยอยู่นะคะ
นี่ก็สอดคล้องกับที่กลุ่มฮามาสเขาก็ให้คำมั่นนะว่า
จะไม่ให้ตัวประกันเสียชีวิต
เพราะทุกคนก็ถือเป็นกระบอกเสียงถ้าปล่อยตัวไปเนี่ยนะ
จะได้รู้ว่าตอนที่มาอยู่หรือว่าถูกจับอยู่เนี่ย
ชีวิตความเป็นอยู่คุณเป็นยังไงเขาบอกแบบนี้ฮะ
ค่ะเอาจริงนะ บ้านนี้เขาก็ยัง รอเรามี ความ
บ้านครอบครัวแทนนาเนี่ยลูกของเขาที่ชื่อพงศักดิ์แทนนา
ก็เป็นหนึ่งในตัวประกันที่ถูกจับกลุ่มตัวไป
แล้วพ่อเนี่ยร้องไห้ค่ะนักข่าวของเราไปหาไปคุยกับพ่อ
พ่อบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่พ่อได้ดู
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้รับความเคลื่อนไหวของลูกชายเลยค่ะ
นี่คือไลฟ์สุดท้ายของลูกชายพ่อก่อนที่จะถูกจับเป็นตัวประกัน
เพราะว่าหลังจากนั้นคือติดต่อไม่ได้อีกเลย
ตั้งแต่เจ็ดตุลาค่ะคุณผู้ชม
นายพงศักดิ์แทนนาอายุ สามสิบห้า ปีแรงงานไทยในอิสราเอลนะคะ
ถ่ายไว้ตอนที่เกิดเหตุปะทะกันนั่นแหละค่ะ
ซึ่งนายพงศักดิ์กับแรงงานไทยอีกจำนวนนึงอยู่ในแคมป์
แล้วคุณผู้ชมได้ยินเสียง ปืนเสียง ระเบิด แวงนี้ เฮา
คุณผู้ชมเห็นไหมจุดนู้นที่ไกลออกไปมันมาจากตรงนั้นนั่นแหละค่ะ
แล้วเมื่อวานนักข่าวของเราก็เลยไปที่อำเภอนาโพที่จังหวัดบุรีรำ
ไปเจอคุณพ่อวิราชอายุหกสิบสามปีเอาคลิปนี้มาเปิดให้กับนักข่าวได้ดูอีกแล้วก็ร้องไห้
ฝากบอกไปถึงรัฐบาลเพราะว่ารู้ไง
รู้ข่าวว่ารัฐบาลได้เจรจากับตัวแทนกลุ่มฮามาสแล้ว
พ่อบอกว่าอยากรู้ข่าว ลูกชาย เร่งเรื่องนี้ หน่อยได้ไหมมัน ผิดพ่อก็ได้ ผิดเลย

บ่ได้มันก็เลย เพราะว่าสงครามมันก็คิดโทษ โทษ ผมมีทางติดต่อลูกได้ครับ วอนทุกหน่วยงานที่เป็นพยายามติดต่อติดตามว่าถูกจับตัวไปเป็นตัวประกันนี่ ยังบ่ทันได้ข่าว
ได้รู้ข่าวรู้ วี่แววอย่างนี้ครับ จบจับไปถึงแต่วันที่เจ็ด มือเกิดสงครามเลยครับผม บ่ฮู้ชะตากรรมว่าสิเป็นจังไหนจักอยู่จังไหน บ่รู้ชะตากรรมเลย
คุณพ่อนะบอกว่าพ่อมีลูกชายสองคนที่ไปทำงานที่อิสราเอล

โชคไม่ดีที่ถูกจับเป็นตัวประกันส่วนคนโตคนโตทำงานอยู่ตอนเหนือของอิสราเอล
ตอนนี้ก็ปลอดภัยทำงานอยู่แต่ก็อยากให้ลูกกลับมา
กลับมาที่บุรีรำแล้วเดี๋ยวพ่อจะให้บวชเลยนะคะแต่ทีนี้คุณพ่อ
คุณพ่อฟังข่าวนะเพราะว่าทางรัฐบาลไทยเองที่ส่งตัวแทนไปคุย
อาจารย์วันนอส่งตัวแทนไปคุยเนี่ยเขายืนยันแล้วนะคะว่า ตัวประกันทั้ง ยี่สิบสอง คน
ปลอดภัยแล้วอยากให้สื่อของไทยเนี่ยนำเสนอข่าวเรื่องนี้ด้วยนะคะ ครับ